ส่วนเรื่องนี้อันนี้สงสารคุณพ่อคุณแม่จริงค่ะ
ลูกสาวหนึ่งขวบสองเดือนกำลังน่ารักเลยค่ะ
นอนเล่นอยู่บนสรรเขื่อนคลองลัดโพ
ปรากฏว่าพลัดตกลงไปเนี่ยค่ะ

ต้องเรียกนักประดาน้ำมาช่วยงมเลยค่ะ
เด็กหนึ่งขวบสองเดือนนะคะ
ที่ ไร้ลมหายใจนะคะ จุดเกิดเหตุอยู่ใต้สะพานข้ามคลองลัดโพติดกับสวนสุขภาพลัดโพนะคะ
ตรงสรรเขื่อนคลองลัดโพสมุทรปราการ นะคะนางชารินีธรรมดำแม่ของน้องฟ้าใสนี่แหละค่ะ
อายุหนึ่งขวบสองเดือนตกใจเห็นภาพนี้แล้วก็มีนายสมบัติสมรัฐ คนที่เป็นพ่อนะนี่ค่ะโอ้โห
พอเจอสภาพลูกแล้วก็ เรียกว่าร้องไห้ตลอดเวลาแทบใจสลายค่ะพยายามแม่เนี่ยพยายามเรียกชื่อลูกฟ้าใสฟ้าใส

ไหน ไหนลูก ไหนคืนมาหาแม่ อะไร ไหนคืน
โอ้โหเด็กที่อุ้มไว้เนี่ยไม่มีชีวิตแล้วนะ
ไม่มีลมหายใจแล้วค่ะแต่แม่ก็คือแม่นะคะนี่คืออาการใจสลายมันเป็นแบบนี้นะคะ

คือเมื่อคืนนี้ประมาณสองทุ่มเนี่ยเขาก็พากันมานั่งเล่นตรงนี้

พ่อนอนอยู่ในเปรย์ผ้าที่ผูกไว้ใต้สะพาน
แม่กับน้องเนี่ยนอนอยู่ด้วยกันตรงสรรเขื่อน
แม่นอนอยู่ริมน้ำน้องเนี่ยนอนอยู่ข้างในด้านใน
จนประมาณตีสองเนี่ยตรงนี้นะคะน้องนอนอยู่ข้างในแม่นอนอยู่ข้างนอก
ตีสองเนี่ยแม่ก็ให้ลูกกินนมแล้วก็หลับไป
สะดุ้งตื่นมาอีกทีนึงไม่เจอน้องแล้ว
ก็เลยตามหาไปขอความช่วยเหลือ

เพราะปกติถ้าน้องลุกเนี่ยน้องก็จะเรียกแม่

แล้วน้องก็อยู่ในช่วงกำลังหัดเดินด้วยก็คิดว่าเดินไปไหนค่ะ
ว่าเช้าอาร์ตแล้วลูกมันตกได้ไงอะ
หนูไม่รู้น้องถ้าน้องรู้กับน้องจะเรียก

กำลังหัดเดินเดินสี่ห้าเก้าเขาก็ล้ม

นอนดิ้นค่ะนอนดิ้นแล้วที่ขาเขามีกำไรข้อเท้า
เพราะถ้าเขาตื่นหนูจะได้ยิน
น้องหลับก็เลยนอนเล่นกันอยู่นี่

หนูก็เลยเคิ้มหลับไปเพราะหนูกินยาเข้าไปด้วยไง
นี่ค่ะก็คือนอนเล่นกันอยู่
แล้วก็แม่เขาบอกว่าตื่นมาไม่เห็นน้อง

แม่กับพ่อของน้องฟ้าสายชอบทะเลาะกันนะ
แล้วเวลาทะเลาะกันแม่ก็จะชอบพาลูกไปที่นู่นที่นี่

เธอบอกว่าเธอเคยเลี้ยงน้องฟ้าใสมาตั้งแต่เกิด
อายุ หนึ่งถึงสอง เดือนนี่แหละ

คือเพื่อนบ้านสรุปก็คือว่าเพื่อนบ้านติดใจการเสียชีวิตของน้องฟ้าใส
สงสัยคิดว่าเด็กอายุแค่นี้กำลังหาเดินจะตกไปได้ยังไง

หน้าอยากให้น้องมาเกิดเป็นลูกหลานเธอ

ถามนิดนึงพ่อกับแม่เขาทะเลาะกันบ่อยไหม

แล้วก็ชอบแบบเอาน้องไปนู่นไปนี่อะไรอย่างนี้

ตามหาผัวเขาอะไรมันก็ตกไปแล้วพี่มันก็อาจจะแบบ
แต่เราก็ยังติดใจเรื่องการตายของน้องฟ้าใสอยู่
ก็

เด็กมันมันจะตอนแรกนึกว่ามันตกไปมันจะตกไปเองได้ยังไงนะ แต่เด็กมันเพิ่งจะหัดเดินต่อแต่ที่กำลังตั้งไข่เดินต่อแต่
นี่ค่ะตอนนี้น้องก็ไม่มีลมหายใจแล้ว
ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องนะคะ
ทีมข่าวลงไปดูที่จุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
ที่ริมเขื่อนคลองลัดโพนะคะ
วันนี้คือเพื่อนบ้านของน้องฟ้าใส
ก็บอกกับทีมข่าวบอกก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน
พ่อแม่น้องฟ้าใสก็มีปากเสียงกันรุนแรงนะคะ
จนแม่เนี่ยเอาน้องไปนอนกลางถนนเพชรหึงประชด

เขาบอกตอนนั้นยังเคราะห์ดีที่ชาวบ้านเห็นเข้า
มาห้ามปรามแล้วก็ช่วยเด็กเอาไว้ได้
เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องครั้งนี้เนี่ย
ชาวบ้านบางคนบอกไม่ปักใจเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุ

ปักใจเชื่อไหมไม่ปักใจเชื่อแน่นอนว่า

เพราะว่าตรงนั้นมันก็มีรั้วกั้นมีอะไร
ใช่มีรั้วกั้นแล้วส่วนมากเขาจะนอนในเปรย์

คนเราอะเนอะมันไม่น่าไปนอนริมเขื่อนได้
เดี๋ยวเรื่องนี้เราก็รอดูข้อเท็จจริงกันต่อไปนะคะ
ว่าสรุปแล้วเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะคะ
เพราะว่าตำรวจต้องเรียกพ่อมาสอบปากคำด้วยนะคุณ

คือทั้งพ่อและแม่แหละมาสอบปากคำนะครับ
คือตำรวจก็มีข้อสงสัยเหมือนที่ชาวบ้านเขาสงสัยแหละนะฮะ
ทั้งกรณีที่ทั้งคู่มีปากเสียงทะเลาะกันบ่อยครั้ง
แล้วก็ข้อพิรุธในการที่ไปนอนริมคลองแบบนั้น
ทำไมถึงไม่ระมัดระวังเพราะมีเด็กน้อยอยู่นะฮะ
แต่ว่าถ้าเป็นวิถีชาวบ้านที่อยู่ริมคลองแบบนี้อยู่สรรเขื่อนแบบนี้
บางคนก็จะไปนั่งเล่นไปนอนเล่นตรงนั้นเนี่ยคุณ
ใช่แล้วก็เด็กอายุขวบกว่า

เหตุการณ์นี้ก็ข้อมูลจากเพื่อนบ้าน
ก็ตำรวจก็จะนำมาพิจารณาเรื่องนี้ด้วยนะคะ